พรุ่งนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลออกนะฮะหนึ่งกันยายนนะครับไทยรัฐทีวีเราก็ถ่ายทอดสดให้ท่านชมทุกครั้งนะครับ
ทุกวันที่หนึ่งวันที่สิบห้าที่วันที่สิบหกที่หวยออกใช่ไหม
คราวนี้นะครับเราก็มาดูกันหน่อยว่าบรรยากาศเป็นอย่างไรกันบ้าง
วิถีชีวิตของคนไทยในหลายพื้นที่
ก็มีบรรยากาศของสีสันต่างในการไปขอโชคขอลาบกันนะครับ
พาไปดูที่อ่างทองก่อนนะครับที่อ่างทองบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลราชสถิตอำเภอ
ชายโยนี่ฮะชาวบ้านก็แห่มาขอโชคลาภจากตะเคียนทองเจ้าแม่แพร่ทอง
เพื่อหาเลขดีเลขเด็ดไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
เพราะว่ามีคนบอกว่ามาที่นี่แล้วก็ถูกรางวัลติดต่อกันมาหลายงวดแล้ว
อย่างนางบุญยนุษย์ทวีสุกอายุห้าสิบปีบอกว่าเมื่อเดือนที่แล้ว
ชาวบ้านไปลอยตะข่ายในแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ติดต่อไม้ใต้น้ำ
บริเวณกลางแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดดอนกระต่ายทอง
แล้วก็กลับมาบ้านนอนหลับฝันไปว่าที่ติดตะข่ายบริเวณกลางแม่น้ำเนี่ย
เป็นต้นตะเคียนคู่ที่ชื่อว่าเจ้าแม่แพร่ทอง
น้องชื่อเจ้าแม่แพร่เงินจมอยู่ใต้น้ำกว่าหนึ่งร้อยปี
อยากจะขึ้นมาอยู่บนฝั่งก็เลยมาเล่าให้คนในหมู่บ้านฟัง
แล้วก็ไปทำการงมต้นตะเคียนคู่กันคือลงไปใต้น้ำแล้วพบว่ามีจริง
เป็นต้นตะเคียนสองท่อนอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ก็เลยร่วมกันทำพิธีอันเชิญขึ้นมาจากกลางแม่น้ำ
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็เลยเดินทางมาขอเลขเด็ดมาเสี่ยงดวง
แล้วหลายคนก็ถูกติดต่อกันมาหลายงวดแล้ว
ทีนี้พาไปวัดสว่างอารมณ์ค่ะตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะ
ที่นี่ก็ศักดิ์สิทธิ์ค่ะคุณผู้ชม บนศาลาการประเรียนนะคะก็มีอ่างน้ำมนต์
ก็จะมีหุ่นปั้นตาทองนิ้วรายภายในอ่างก็จะมีการหยดน้ำตาเทียนค่ะ
แล้วก็ไปดูว่าเป็นเลขอะไรนี่ที่แน่ก็ดูกันแบบนี้นะคะ
คนถูกก็เยอะนะคะถูกกินก็มีใช่ใช่ชาวบ้านเขาบอกเองว่าคือไม่ถูกก็มี
แต่ว่าเพราะว่าบางทีหยดน้ำตา เทียนคนนึงมองเป็นเลขต่างกันนะ ครับ
เดี๋ยวฉันมองเป็นเลขนึงคุณภาคภูมิจะมองเป็นอีกเลขหนึ่งอย่างนี้
ก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ารัฐบาลเขาก็ได้ไป เราอุดหนุนรัฐบาล
ใช่ใช่ นอกจากนี้นะคะ พระครูยติธรรมานุยุทธนะคะ อาจารย์แป๊ะเกจิดังเจ้าอาวาสวัดนะคะ
ก็มีพิธีกราบไหว้ขอพรหลวงปู่ศรีสุโธพญานาคราชที่ศาลาพระราหูแปดทิศนะคะ
เดือนละสองครั้งค่ะก็ทุกครั้งก็จะมีคนไปร่วมพิธีกันเยอะเลยนะคะ
ก็นำกล้วยน้ำว้าลูกฟักทองไปถวายแล้วเนี่ยพอทำบุญกันเสร็จก็ออกมาเสี่ยงโชคกัน
ซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ
เดี๋ยวพาไปที่เชียงใหม่นะครับวัดท่าใหม่อีตำบลป่าแดดอยู่ที่อำเภอเมืองนะฮะ
มีหลวงพ่อโชคดีอายุห้าร้อยปีเคยมีคนมาขอพรแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ถูกถึงสองครั้งด้วยนะครับ
ชาวบ้านที่ทราบข่าวก็แวะเวียนมากราบไหว้มาขอพรกันเป็นจำนวนมาก
คือทางท่านเจ้าวาดวัดนะครับพระมหาดรภัยศาล ฐานวุฒโธนะครับ
แล้วก็แฝงนามว่าชื่อแม่อิ จนได้ชื่อเพี้ยนเป็นวัดท่าใหม่อิ
โดยสร้างหลวงพ่อโชคดีไว้มีคนเคยมาขอพรก็ได้รับโชคตามที่ขอครับ
ไปดูบรรยากาศการซื้อลอตเตอรี่กันหน่อยนะคะที่หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาเมืองชัยนาทค่ะ
ที่ตัวเมืองชัยนาธเลยนะคะคนก็ซื้อกันเยอะนะคะงวดนี้คึกคักค่ะ
ก็คนก็ไปถามเลขเด็ดเหมือนกันคือตอนนี้เขามีการใบ้เลขอะ
เป็นคำใบ้ปริศนาเขาบอกงวดที่แล้วถูกนะครับ
งวดนี้เขาใบ้คำนี้ค่ะลองมาช่วยกันตีนะคะ
เป็นเลขอะไรนะคะ จิ้งจกกับหง สามตัวขึ้นบน ช้างหกหัวลงล่าง ครับ
อีกรอบนะ จิ้งจกกับหงสามตัวขึ้นบนช้างหกหัวลงล่าง
เลขอะไร ไอ้หกหัวลงล่างเนี่ยมันคงเป็นเป็นเก้าหรือเปล่าเลขหกหัว
ลงล่างอย่างนี้หรอจิ้งจกกับหงใช่
ลองลองตีเป็นเลขดูนะคะคุณผู้ชมค่ะ มี มีคนเขาตีบ้างไหม
เราเผลอเราลืมไป ว่าเราจัดรายการสดอยู่

ไปแล้วเพราะคนเขาก็ตีไงบางคนก็อาจจะตีไม่ตรงกันก็ได้
ตามความเชื่อฮะ คือตียังไงก็ได้ฮะไม่มีปัญหาหรอกท่านก็ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ค่ะใช่ค่ะ

ก็เท่านั้นเองนะฮะถ้าไม่ถูกเราก็เป็นคนส่วนน้อยของประเทศ
เราก็ซื้อใหม่ค่ะงวดต่อไปยังมีความหวังเสมอ